คุณผู้ชมไปดูที่ภูเก็ตกันหน่อย อันนี้เป็นรถเล็กคุณครับ
มอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์คือคันนึงเขาเปลี่ยนเลนมากำลังจะยูเทิร์น
แต่ไอ้คันที่มาทางตรงโอ้โหชนแบบนี้ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมจังหวะแบบนี้เลยอะ
แล้วพอชนกันตกลงกันไม่ได้

ต่างชาติเขากำลังจะเข้าขวา
แล้วรถที่มาทางตรงเนี่ยอุ้ย
ดูสิชนจนกลิ้งไปบนถนนแบบนี้ค่ะ
ต่างชาตินี่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ ใช่ค่ะ อายุเยอะแล้วนะ

ตรงถนนวิเศษที่ตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตหน้าซอยสาลิกาเกิดเมื่อเช้าเลย
แล้วดูสิพอชนปั๊บกระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ
คนขี่ทั้งสองคันเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าอย่างที่บอกเขาตกลงกันไม่ได้คุณ
โอ้โหแต่ตัดหน้าไปหลายเลนเหมือนกันนะคุณนะ
ใช่ก็กะจะยูเทิร์นตรงนี้พอดีไงคะ
แล้วทีนี้พอรถที่มาทางตรงก็ไม่ได้ทันมองกันด้วยค่ะก็เลยชน
ซึ่งตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบเลยไปเจอรถทั้งสองคันก็อยู่กลางถนนสภาพเสียหาย
ฝั่งหนึ่งที่บอกว่าเป็นชาวต่างชาติวัย เจ็ดสิบสาม ปีเนี่ยคือนายจอร์กี้ซิเมนอฟนะคะ
ส่วนอีกคนนึงเป็นคนไทยนายกิติศักดิ์บัวใหญ่อายุสามสิบเอ็ดปี
รถของนายกิติศักดิ์เข้ามาทางตรงมาจากหาดราวัยไง
พอมาถึงจุดกลับรถตรงหน้าปากซอยสาลิกาเนี่ย
ฝั่งต่างชาติเขาตัดหน้ารถเพราะว่าเขาก็เข้าขวามาจะยูเทิร์นเหมือนกัน
ก็เลยทำให้รถมอเตอร์ไซค์ทางตรงพุ่งชนอย่างจัง
แล้วดูต่างชาติไปนั่งเอ๋ออยู่แบบนั้นเลยนะ

ทีนี้ก็ต้องเอารถทั้งสองคันไปที่โรงพักก่อนที่โรงพักฉลองนะคะ
แล้วก็เชิญคู่กรณีทั้งสองฝั่งมาลงบันทึกประจำวัน
เดี๋ยวคงต้องตกลงเรื่องของค่าเสียหายกันต่อไป นี่เดาว่าต่างชาติน่าจะเช่ารถมาแน่เลยแล้วก็มาขี่ที่ราไวย์แบบนี้นะคะ อืม ครับ อาจจะไม่คุ้นชินเส้นทางนะ